ไม่เข้าใครออกใครนะบางทีตกลงกันไม่ได้ก็ต้องถึงขั้นกับเอาชีวิตกัน
มีคุณปู่วัยแปดสิบปีอารมณ์ร้อนคุณผู้ชมก็โมโหกับหลานสาวเรื่องของ
ที่ดินก็ควักปืนยิงทั้งหลานสาวทั้งน้องเขยบาดเจ็บครับ
ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครรับแจ้งเหตุมีคนถูกยิง
บาดเจ็บที่บริเวณหลังวัดชีผ้าขาวนะฮะไปพบผู้บาด
เจ็บถูกยิงอยู่ในบริเวณกลางบ้านนะยิงเข้าที่บริเวณ
ท้องแล้วก็ขาทั้งสองข้างอีกคนถูกยิงที่ต้นขาบาด
เจ็บก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครและโรง
พยาบาลวิพามรามอาการก็ปลอดภัยทั้งคู่โดยคนก่อเหตุ
เป็นชายสูงอายุคนหนึ่งเดินออกมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ก็พาเข้าไปตรวจยึดอาวุธปืนลูกโม่จุดสามแปดที่ใช้
ก่อเหตุภายในบ้านคนนี้นี่ก็ยังนั่งดื่มนงดื่มน้ำกัน
ไปเนี่ยฮะ นอกจากนั้นก็ได้พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ใกล้เคียง
ปลอกอันนี้คนก่อเหตุนะครับนายบุญเลิศวันนาผู้ก่อเหตุ
อายุสักแปดสิบบอกว่าตัวเองลงมือเพราะว่าถูกคนเจ็บเนี่ยซึ่ง
เป็นน้องเขยกับหลานสาวโกงทั้งเงินโกงทั้งที่เคยบอกแล้วว่า
ถ้าโกงเนี่ยไม่เอาไว้แน่ผมเป็นคนพูดจริงทำจริงไปฟังเสียง

มาสี่ปีโอ้โหบอกจุดจบมันจะจุดจบของของใครล่ะเนี่ยของคนกระทำหรือเปล่านะฮะ น่าจะเป็นหนึ่ง
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ครับคุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะ
เดินทางไปที่เกิดเหตุบริเวณซอยหลังวัดชีผ้าขาวหมู่สามตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เพราะว่าจุดเกิดเหตุยังคงมีคราบเลือดหลงเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุ
ยังพบร่องรอยของจุดที่กระสุนปืนตกที่ตำรวจเขียนเอาไว้เป็นหลักฐาน
หลังจากที่เมื่อวานมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปแล้ว
โดยบริเวณจุดที่เกิดเหตุนั้นเป็นบ้านพักของเครือญาติผู้ก่อเหตุเอง
แล้วก็เป็นญาติก็คือเป็นบ้านของคนเจ็บแหละครับที่ปลูกอยู่ภายในบ้านในที่ดินเดียวกัน
คุณภูริพัฒน์เนี่ยไปคุยกันกับนางพัชรีชามเรือหัก
ซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า ตัวเขาเองก็เป็นญาติด้วย
เป็นญาติของทั้งคนยิงทั้งคนเจ็บนี่แหละ
เธอเนี่ยพาทีมข่าวเดินไปดูจุดที่เกิดเหตุพร้อมเล่าให้ฟัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสักห้าโมงเย็นของเมื่อวาน
ก่อนที่นายบุญเลิศผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นมีศักดิ์เป็นลุงนะฮะ

เปิดประตูออกไปเจอไม่พูดพร่ำทำเพลงใช้ปืนลูกโม่จุด๓๘
ยิงเข้าไปหานางสาวประพาพรหนึ่งนัดกระสุนโดนที่ขา
ก่อนที่นายโอภาษรอดรัศมีซึ่งเป็นพ่อของนางสาวประพาพรเนี่ย
จะเข้าไปช่วยแล้วก็ถูกยิงเข้าที่ท้องแล้วก็ขาอาการสาหัส
ระหว่างนั้นยังตะโกนบอกให้ลูกสาววิ่งหนีไป พ่อของนางสาวประภาพรเนี่ย
บอกว่าให้นางสาวประพาพรวิ่งหนีไปนะตอนนั้นนายบุญเลิศเปลี่ยนลูกโม่อยู่นะ
ก็ทำให้หลบหนีไปได้ส่วนตัวนายโอภาษบาดเจ็บสาหัส
ตอนนั้นเนี่ยนางพัชรีก็เป็นคนเห็นเหตุการณ์เป็นญาติซึ่งอยู่ในบ้าน
ไม่กล้าจะออกไปกลัวโดนลูกหลงเนื่องจากนายบุญเลิศนั้นยังคงถือปืนอยู่
แล้วกวาดสายตาไปหาคนที่เหลืออยู่นะฮะเธอก็เลยหลบหนีอยู่
อยู่ที่ด้านหลังหลังหน้าต่างแต่ว่าก็มีมีรูก็เลยพยายามที่จะ
มองดูเขาบอกว่าสายตาน่ากลัวมากก็เลยไม่กล้าเออไม่กล้าออกไป
เอาไปฟังเสียงของคุณพัชรีนะครับ
เปิดม่านมาดูเขาเห็นลุงเขากำลังเปลี่ยนโม่ แล้วพี่ก็ได้ยินเสียงลุงเขาร้องกับน้องพี่ลูกสาวเขาร้องก็เลยออกมาดู แล้วน้องสาวพี่เขาวิ่งมาพี่ก็เลยลากเข้าบ้านไง ก็เห็นเขามีปืนอยู่ก็เลยไม่มีใครกล้าออกเขาทะเลาะกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นเมียของลุงที่โดนยิงอะ
นั้นเมียเขาตายไปแล้วไงก็น่าจะจบไปแล้วไง

จากนั้นทีมข่าวก็ได้ไปคุยกันกับนางสาวอัชราชามเรือหัก

ยอมรับว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเรื่องมรดกของย่าคือย่าตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยแบ่งกัน
ก็แบ่งกันแล้วก็แบ่งกันให้หลายสิบปีก่อน
โดยนายบุญเลิศคิดว่าครอบครัวนายโอภาษจะแย่งทรัพย์สินแย่งที่ดินไป
นะฮะเป็นการแย่งมรดกกัน
แต่ว่าทางญาติคิดว่าเรื่องราวเนี่ยมันน่าจะจบแล้วมั้งมันหลายปีแล้ว
เพราะว่าภรรยาของนายโอภาษบาดที่เป็นบาดเจ็บเนี่ยซึ่งเป็นลูกของย่าที่ตายไปแล้วนี่แหละ
นะฮะเมื่อสองปีก่อนแต่ก็ไม่คาดคิดว่านายบุญเลิศเนี่ย
เก็บความแค้นเรื่อยมาจนมาก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
โกงกันไปโกงกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะเรื่องที่เรื่องที่ที่บ้านเรื่องสมบัติอะไรอย่างนี้
ตัวของอดีตผู้ใหญ่เนี่ยคิดว่าน้องเขยไปโกงสมบัติ
เขยเขาไม่รู้เรื่องหรอกค่ะแต่เป็นตัวป้ามากกว่าที่เขาคิดว่าทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
แต่ป้าก็เสียชีวิตไปสองปีกว่าแล้วค่ะ เราก็คิดว่าป้าเสียชีวิตแล้วก็คงจะจบแล้วทุกอย่าง
เขาก็ยังคิดอยู่เราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน

ตัวของผู้ใหญ่เนี่ยเขาเป็นคนยังไงเก็บกฎหรือว่าเป็นคนแบบ คุยรู้เรื่องไหมฮะยังไงไหมฮะ
ไม่ค่อยคุยกับใครหรอกค่ะ เขาไม่ค่อยคุยกับลูกหลานอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณอัชราบอกว่าจริงแล้วอยากจะบอกให้นายบุญเลิศปรง
แล้วก็ปล่อยวางกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะว่าก็อายุมากแล้วแก่แล้วเนอะ
ไม่มีใครอยากจะไปแย่งสมบัติอะไรนะฮะ ปล่อยวางได้แล้วค่ะแก่แล้วค่ะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกค่ะ ใช่อะไรมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปบ้าง
ย้ำคิดอยู่อย่างนี้มันก็อยู่กันแบบไม่มีความสุขอะค่ะ มีข้อมูลเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนบอกว่านายบุญเลิศเนี่ยนะตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้าน

แล้วก็มีการก่อเหตุใช้ปืนยิงกันจนทำให้ลูกชายของผู้ช่วย
บ้านเสียชีวิตส่วนตัวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสาหัสครับ
นายบุญเลิศหลบหนีไปจนหมดคดีความแล้วย้อนกลับมาอยู่ที่บ้านนี้
โดยไม่ถูกดำเนินคดีนะจนใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ย
ไปก่อเหตุยิงคนในครอบครัวเมื่อวานนี้
ล่าสุดนายบุญเลิศก็ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลนะฮะ
ซึ่งทำให้ญาติญาติเนี่ยคือหวาดภาวะไม่รู้ว่าจะก่อเหตุซ้ำหรือเปล่าใช่นะฮะ
น่ากลัวอายุแปดสิบผมว่าคุณปู่ต้องปรงแล้วล่ะ
ตรงดีกว่าให้อยู่อย่างสบายใจ